สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ต้องคุยกับพลตำรวจโทอำนวยวันนี้
มีเหตุสองสามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งเรื่องของคุณนิชา
ถึงแม้จะเรื่องจะเงียบไปแล้วตอนนี้เพราะว่าเธอสู่เดินทางไปสู่อิสรภาพแล้ว
แต่ก็มีคำถามมากมายว่านี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของความไม่รอบครอบ
ในการตั้งข้อกล่าวหานำไปสู่การออกหมายเรียก
อีกเรื่องหนึ่งของคุณเฉลิมพลเนี่ย
ที่คุณจอมขวัญมาสัมภาษณ์เมื่อคืนแล้วออกมารีลันให้ฟังใหม่

นั่นก็เป็นกรณีหนึ่งที่ ถูกจับข้อหายาบ้า
แล้วก็มารู้ทีหลังว่ามีประวัติอาทยากรอยู่
ทำท่าจะถูกออกจากงานด้วยซ้ำไปทั้งที่เป็นผู้บริสุทธิ์
ระยะหลังมีข่าวแบบนี้เยอะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าโลกโซเชียลส่งข่าวกันง่ายขึ้น
ก็เลยมีข่าวลักษณะอย่างนี้เยอะ
คำถามจากสังคมก็คือว่า
การปฏิรูปการสอบสวนทำยังไงที่จะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาอีก
เราพยายามตามเรื่องนี้ไปที่คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
แต่คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจบอกว่า
เรื่องการปฏิรูปสอบสวนเนี่ยต้องไปตามออบกับคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
เพราะว่าชุดนั้นเขาจะเป็นคนดูเพราะว่ามันเกี่ยวยงไปถึงอายการด้วย
ฉะนั้นเนี่ยชุดของตำรวจบอกว่าให้ไปถามกับคณะกรรมการปฏิรูป
ด้านกระบวนการยุติธรรมซึ่งมองในภาพรวมและเป็นภาพกว้างกว่า
เนี่ยเหตุผลหนึ่งที่จะต้องถามเพราะว่าขณะนี้
คณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ยทำทำเรื่องต่างไว้เสร็จหมดแล้ว
รอเหลือประกาศใช้เท่านั้น จึงอยากจะคุยเรื่องนี้กับ
พลตำรวจโทอำนวยนิมมโนอีกทีนึงตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้ว

เอาอย่างนี้ผมสองเรื่องนะก่อนที่จะจะถามว่า
ตกลงข้อสรุปของกระบวนการยุติธรรมที่เป็นหลักยังไงบ้าง
เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องการสอบสวนที่มันเกิดความผิดพลาดไม่รอบคอบ
แล้วเกิดกรณีทำให้ผู้สุจริตต้องตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ในชั้นของคณะกรรมการปฏิรูประบบยุติธรรมเขา
เขาคิดกันยังไงเขาวางแผนยังป้องกันยังไง
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนครับว่า
ถ้ามันเกิดความบกพร่องอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้สองกรณี
นะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือบกพร่องเป็นเพราะระบบ
ระบบกระบวนการยุติธรรมชั้นตำรวจชั้นอัยการชั้นศาลชั้นราชทัณฑ์
ไม่ดีมีช่องโว คณะกรรมการเนี่ยแก้ที่ระบบ
แต่ถ้าระบบดีระเบียบดีกฎคำสั่งข้อบังคับทุกอย่างดี
แต่มันบกพร่องเพราะตัวบุคคลคือผู้ปฏิบัติ
ตั้งใจให้บกพร่องหรือบกพร่องโดยไม่เจตนา
ประมาทเลินเล่อนั่นนั่นตรงนั้นค่อยไปว่ากันในเรื่องของบุคคล

ทีนี้ในเรื่องของของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ชั้นตำรวจเนี่ยมันซ้อนมันเป็นภาพซ้อนกันอยู่ระหว่าง
คณะกรรมการปฏิรูปด้านกระบวนการยุติธรรม
และคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมวงเล็บ

ซึ่งมีท่านพลเอกบุญสร้างเป็นประธานอยู่นะฮะ
คณะนั้นเขาก็ทำกันมานานพอสมควรแล้ว
ปัญหาที่บอกมันซ้อนกันอยู่ก็คือ
เนื่องจากตำรวจเป็นหนึ่งหน่วยในองค์กรในกระบวนการยุติธรรม
และเป็นองค์กรที่สำคัญด้วยเป็นต้นทานด้วย
ถามว่าการสอบสวนเนี่ยคณะปฏิรูปตำรวจ
หรือคณะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมกันแน่

คณะสองคณะเนี่ยก็มีความชัดเจนว่า
ถ้าเป็นเรื่องภายในองค์กรตำรวจ
ล้วนคณะปฏิรูปตำรวจก็จะดำเนินการ
แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องงานสอบสวนที่ไปเกี่ยว

เช่นเช่นอายการร่วมสอบ
อายการร่วมสอบนี้ไปเกี่ยวเนื่องกับองค์กรอื่นละ
อย่างนี้คณะปฏิรูปด้านกระบวนการยุติธรรม
จะรับผิดชอบดำเนินการ
เรื่องของคุณนิชาที่ถามเมื่อสักครู่นะครับ ฮ่าฮ่า

จะถามว่าควรจะให้อายการดูก่อนไหม
จะออกหมายเรียกใครจะออกหมายจับใคร

ในส่วนที่ให้พนักงานอายการเข้ามาร่วมสอบเนี่ย
ตรงเนี้ยมันมันมันเสร็จแล้วคือ
ข้อคารหาที่ว่าสองมาตรฐานข้อคารหาที่ว่าไม่มีประสิทธิภาพ
ข้อคารหาที่ว่าไม่มีมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรม
แต่มันจะต้องมีการขับเคลื่อนให้ได้จริง
ปัญหามันมีอยู่ว่า แผนมันจะดีมาก
แต่ถ้าหากว่าขับเคลื่อนไม่ได้เลยหรือขับเคลื่อนได้ครึ่งเดียวแผนก็จะดีแค่ครึ่งเดียว
การขับเคลื่อนก็จะเริ่มต้นน่าจะน่าจะปลายเดือนมีนาคม
ทีนี้อาจารย์ก็คงจะงงว่าทำไมต้องไปขับเคลื่อนเอาเดือนมีนา เอ่อ ฮะ
แผนนี้เสนอไปแล้วจะต้องผ่านคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติจะดูในภาพรวมของทั้งสิบเอ็ดด้าน
แล้วก็นำเข้าคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ
ก็จะเข้าสู่สภาสภาปัจจุบันก็คือสภาสนชนะครับ
สนชให้ความเห็นชอบก็จะประกาศราชกิจจานุเบกษา
เอาทีนี้ถอยกลับไปเรื่องเรื่องว่าเราจะเราจะวางแผนไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำขึ้นมาอีกยังไง
กรณีคุณนิชา ผมกำลังจะถามว่าเป็นเรื่องระบบหรือตัวบุคคล
เมื่อคนคนหนึ่ง ถูกออกหมายเรียก แล้วไม่รู้เรื่อง
เมื่อถูกออกหมายจับ ก็เข้าสู่กระบวนการที่ต้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
ถ้ายังประกันไม่ได้ก็ต้องไปอยู่ในห้องขัง
อันนี้เป็นเรื่องของระบบหรือตัวบุคคล

กรณีของคุณนิชาเนี่ย
เอาผมเล่าเรื่องทั่วไปก่อนแล้วกัน
มาเทียบเคียงของคุณนิชานะครับ
เมื่อมีการร้องทุกข์กล่าวโทษขึ้น
ไม่ว่าจะร้องทุกข์กล่าวโทษในเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ไปแจ้งความมีหลักฐานก็คือ
เช็ค ที่เด้ง อย่างนี้

รับเช็คมาแล้วเช็คเด้งจริง
มีเช็คมาจริงบอกว่าเป็นหนี้ที่เกิดจากการซื้อขาย
ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องดำเนินการ
เพราะถ้าไม่ดำเนินการผู้เสียหายเขาก็เสียหายแล้วเขาก็จะแจ้งดำเนินคดีกับตำรวจหนึ่งห้าเจ็ด
ใช่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่
พอรับแจ้งมาเสร็จเรียบร้อยก็เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวน
ถ้ามีหลักฐานพอสมควรกรณีนี้ถือว่ามีหลักฐานพอสมควรแล้ว

ออกหมายเรียก ก็จะต้องออกหมายเรียก ผู้ที่ออกเช็ค ที่ทำให้ที่ออกเช็คครั้งนี้
สมมุติว่าเป็นขอเป็นคนออกเช็คกอเป็นคนแจ้งแล้วกัน
ก็ต้องออกหมายเช็คไปที่ที่นายขอ
เพื่อให้นายขอมาแก้ข้อกล่าวหา
ถ้านายขอไม่มาก็แสดงว่าไม่แก้ข้อกล่าวหา เมื่อไม่ไม่แก้ข้อกล่าวหา
ก็ต้องฟังผู้กล่าวหาผู้ร้องทุกข์ว่ามีหลักฐานพอสมควร
ก็ต้องนำเรื่องนั้นไปขอหมายจับ
เพื่อจับตัวมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แต่ถ้าหากว่านายขอมาแก้ข้อกล่าวหาและมีหลักฐานชัด

ก็คือมาตามกำหนดออกหมายเรียกหนึ่งครั้ง
ไม่มาครั้งที่สองมาครั้งที่สอง
ครั้งนี้เป็นหนี้เล่นการพนันกัน

ดำเนินคดีตามพรบเช็คไม่ได้
นั่งเล่นการพนันกันเลยล้อมวงกันอยู่ ฮะฮะ
พอชัดเจนอย่างนี้เนี่ยตำรวจก็ไม่ต้องออกหมายจับในขอแล้ว
พอเข้ามาแก้ข้อกล่าวหาได้ก็ทำสำนวนสั่งไม่ฟ้องก็จบเลย
ทีนี้กรณีเช็คที่ท่านยกตัวอย่างมาเนี่ย
มันก็เห็นชัดล่ะว่า ผู้กล่าวหาเนี่ยเขามีพยานหลักฐาน
ผู้ที่จะมาก็แก้กล่าวหาก็ว่ากันไป
แต่กรณีอื่นที่ไม่มีเช็คอยู่ในมือเช่นเมื่อคนไปแจ้งว่าคนนั้นคนนี้มา
มีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก่อนที่จะถึงกระบวนการออกหมายเรียก
หรือหมายจับเนี่ย การแสวงหาพยาน เพื่อให้มีน้ำหนักว่า
ใช่หรือเปล่าเป็นจริงหรือเปล่าควรจะออกหมายเรียกหรือว่าไม่ควรออกหมายเรียกเนี่ย
ตรงนี้เป็นปัญหาเรื่องตัวบุคคลหรือระบบ
การที่จะออกหมายเรียกใครมาเพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วฮะ
ให้หักล้างข้อกล่าวหานั้น คำร้องทุกข์คำกล่าวโทษที่เขามาร้องทุกข์
ที่เขามากล่าวโทษเนี่ยจะต้องมีหลักฐานพอสมควรว่า
ผู้ที่ถูกกล่าวหาได้กระทำผิดพอสมควรก่อนนะไม่จำเป็นต้องถึงขนาดลงโทษจำคุกนะ
อันนี้พอสมควรที่จะเอาตัวมาในกระบวนการยุติธรรมเพื่อที่จะตั้งข้อกล่าวหาให้เขาแก้ตัว
ให้เขาแก้ข้อกล่าวหานะครับ
เขามาแจ้งความว่านายกรลักรถนายขอไป
ปรากฏว่าในกอที่มาแจ้งความรักรถในขอนั่นน่ะอยู่ข้างโรงพัก
ตำรวจก็เห็นอยู่ว่ารถยังขี่อยู่เลยอย่างนี้มันไม่มีหลักฐานแล้วล่ะ

ทีนี้ปัญหาหนึ่งที่จะเจอก็คือว่า
ถ้าไปโดนแจ้งความวันศุกร์ ติดเสาร์อาทิตย์
ต้องไปยื่นขอประกันในวันจันทร์ นอนห้องขัง สองคืน
อันนี้ในกระบวนการปฏิรูประบบความยุติธรรมเคยคิดไหมครับ
ว่า กรณีนี้กรณีได้ตัวมาแล้วใช่ไหมฮะที่
ได้ตัวมาแล้วได้ตัวมาแล้วอย่าง
สมัยก่อนเราทำสื่อเนี่ยไปหมินประมาทใครเนี่ย
ถ้าเขามาแจ้งความวันศุกร์วันศุกร์กว่าจะประกันได้
วันจันทร์ถ้าวันจันทร์หยุดราชการไปอีก
นอนห้องขังสามคืนเคยคิดไหมครับว่า
กรณีนี้เป็นกรณีที่ออกหมายจับแล้ว
กรณีแรกเนี่ยคือก่อนที่เขาจะจับเขาเรียกก่อน

ถ้าอาจารย์ไปหมินใครแล้วเขาเรียกอาจารย์ไป
แล้วอาจารย์ไปตามหมายเรียกยังไม่มีหมายจับเนี่ยเขาจะไม่ควบคุมตัวครับ
อันนี้ถามในกรณีมีหมายจับที่ว่า
เราเป็นไปได้ไหมที่จะบอกว่าระบบสารเนี่ย
ควรจะมีไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ในกรณีประกันตัวเนี่ยเป็นไปได้ไหม?
ประกันตัวในชั้นสถานีตำรวจครับ
ในกรณีนี้ประกันชั้นสถานีตำรวจครับ ครับ
แล้วถ้าในชั้นศาลเนี่ย
ที่บอกว่าไปโดนจับวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์
ต้องนอนห้องขังเพราะว่าต้องรอวันจันทร์เนี่ย

ในชั้นศาลครับศาลก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ แล้ว
เราเราเคยคิดจะแก้ไขในในระบบไหมครับว่า
มีอยู่ในมีในเรื่องที่ปฏิรูปของกระบวนการยุติธรรมด้วยครับ

การการพินาเรื่องคือออกหมายจับเสาร์อาทิตย์ออกได้
งั้นการปล่อยตัวชั่วคราวก็ควรจะให้มีเสาร์อาทิตย์ด้วย
อันนี้อันนี้อยู่อยู่ในข้อสรุป
อยู่ในกระบวนการยุติธรรมอยู่ในปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมด้วยครับ

แล้วเราก็ทำไปถึงขนาดว่าเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ
ต่อไปนี้การปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยไม่ใช่เอาเรื่องหลักทรัพย์ประกันเป็นสาระนะ

แต่ให้พินาถึงความเสี่ยงประเมินความเสี่ยงว่าบุคคลนั้น น่าจะหลบหนีหรือไม่
ถ้าความเสี่ยงน้อยเขาไม่ควรจะหลบหนีเขาไม่น่าจะหลบหนีเขาไม่มีปัญญาจะหลบหนี

หลักทรัพย์เขาจนกระทั่งเขาไม่มีเงินมาประกันแล้วต้องติดคุก
อันนี้ท่านเคยมาออกรายการกับผมแล้วจำได้
ฉะนั้นโดยภาพรวมก็คือว่ารอกระบวนการหน่อย
หลังจากนี้ประมาณเดือนมีนาเมษาจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ในกระบวนการยุติธรรมในระดับพนักงานสอบสวน
ในระดับที่เหนือไปกว่านั้น
อายการจะมาเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันถูกไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้เอาเอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อนแล้วมีเวลามีเวลาจะเชิญมาหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะฮะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับผมก็ ขอบพระคุณ
เครื่องไปลำปาง มหาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์ลำปางจะจัดสัมมนาเรื่องนี้แหละครับพรุ่งนี้ อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ได้นี่ท่านกำลังจะขึ้นเครื่องนะฮะ
รูปกระบวนการยุติธรรมไทยอย่างยั่งยืนเพื่อพัฒนาประเทศ อ๋อ
ฉะนั้นคนอยู่ลำปาง ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวท่านไปแน่
ครับมีมีคนเข้าเข้าฟังประมาณห้าร้อยคนว่างั้นครับ อ๋ออ้าวอ้าวอ้าวอ้าว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตามเรื่องนี้กันต่อนะขอบพระคุณครับ

อย่างน้อยก็ได้รู้ความคืบหน้า ได้รู้ความคืบหน้า มีนานะ มีนาเมษาเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในกระบวนการยุติธรรม ครับ
ได้ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ